กลับมาพบกับรายการศึกสุดที่รัก
เรายังอยู่ในช่วงหวานมันฉันคือเธอ
ในช่วงนี้ก็ถึงเวลากับศึกแห่งศักดิ์ศรีของฝ่ายชายกันบ้างล่ะครับ เอาละครับคราวนี้มา

เป็นกระเช้าแบนนะคะ เฮ้ยเขารักไงสุขภาพไม่ดี

ยิ่งใหญ่มากกระเช้าแบรนด์เขาอะ

แล้วพอดีถึงวันเกิดเขา

หนูจะซื้ออะไรให้เขาจะเป็นกุ๊กกิ๊บก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้

เขามาหาญาติผู้ใหญ่ เหมือนกับวันผู้สูงอายุอะ
ไว้ผัว ถือกระเช้าแบบไว้ไว้ผัว
นี่ดีนะไม่ตรงกับสงกรานต์ตรงกับสงกรานต์มันต้องลดน้ำผมแน่เลย มีแน่ๆ อะ
สามหัวใจที่เรามีไว้ให้นะครับกับเกมทรงตัวประคองรักไปดูครับว่าต้องเล่นอย่างไร
ศึกหวานมันฉันคือเธอในรอบนี้ถึงเวลาของฝ่ายชายชอบสั่งที่ต้องมาทำภารกิจแทนฝ่ายหญิงกันบ้าง
และเกมที่ฝ่ายชายต้องทำในวันนี้ก็คือ เกมทรงตัวประคองรัก
กติกาฝ่ายชายของทั้งสองคู่ต้องสวมรองเท้าส้นสูงพร้อมหยิบแฟ้มจากจุดสตาร์ท
เดินผ่านอุปสรรคในแต่ละด่านเพื่อนำแฟ้มไปวางที่โต๊ะให้ได้มากที่สุด
ภายในเวลาหนึ่งร้อยวินาที
ใครมีจำนวนแฟ้มเยอะที่สุดจะเป็นผู้ชนะได้หัวใจสะสมไปเลยสามหัวใจ

คุณเนี่ยจะสามารถที่จะหิ้วมาสักกี่แฟ้มที่จะมาวางตรงนี้ได้โดยการที่คุณ
เนี่ยแม่ไม่ขี้ขี้มี ตายแล้ว

มาทางนี้เลยครับคุณจะต้องเริ่มจากจุดนี้
และภารกิจพิชิตความสูงก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นณบัดนี้

เออเออเออเออได้ได้ได้ได้ได้
ได้ได้เอาไปวางเลยวางเลยวางเลยวางเลยโอเค

นี่แหละครับที่เขาว่ายิ่งสูงยิ่งหนาว
บห้าสิบ ห้าสิบวิแล้วครับไปเรื่อยๆวางวางวางดีครับ
โอ้เจ๋งนิดนึง
เฮ้ยเจ๋งนิดนึง

สี่ สาม สอง หนึ่ง พอ

ต้องมาดูกันล่ะครับว่าคุณเอ๋จะทำได้สักกี่อัน
เดี๋ยวเรามานับกันนะครับว่าคุณทำได้เท่าไหร่

แล้ว เออ ต่อ สาม คุยกันเลยต่อเลยเหงา เหงา

และจำนวนแฟ้มที่คุณเอทำได้ก็คือ
หกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบนี่สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าเอาไป
ไอ้นี่คุ้นว่ามันเคยอยู่ตรงนั้นนะ
ตกลงว่ามีสี่สิบนะ
และคุณเอ๋ก็โชว์ความพริ้วทำไปได้ถึง

มาดูทางคุณแจ็คกันบ้างครับว่าจะพลิ้วขนาดไหน
รอแขกเหรอ บ้า

ทำไมของคุณมันดูสูงจังเลยคุณแจ๊ค
ถือว่าเป็นการต่อให้อีเอมัน

แล้วก็เขาเรียกว่าส้นเนี่ยเตี้ยหน่อย

แล้วก็ตัวเบาต่อให้เอ๋มัน

เริ่มไปเลย เร็ว เร็วค่ะ เร็ว โอ้เร็วมาก เร็ว เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเร็ว

นี้
เร็วออกไปเลยเร็วไปเร็วเร็วไปเร็วเร็ว

ทางด้านคุณหญิงก็เชียร์ขาดใจเลยล่ะครับ
เหลืออีกสามสิบวิ
แปดเจ็ด หกห้าสี่สามสอ

ลีลาและจำนวนแฟนก็สูสีกันเหลือเกิน
ต้องมาดูกันแล้วว่าจะทำได้สักเท่าไหร่กัน

เดี๋ยวพี่

จะนับจะอะไรจะรีบกลับเหรอเนี่ยฮะเธอ

ถามน้องหน่อยว่าเหนื่อยไหมขาเก่งหรือเปล่า
น้ำไหมอะไรอย่างนี้อยู่ดีก็มาถึงก็ห้าสิบเลย

และจำนวนแฟ้มที่ได้ทั้งหมดของคุณแจ็คก็คือ สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสอง
คุณเอ๋ทำได้สี่สิบแฟ้มคุณแจ็คทำได้ห้าสิบสี่แฟ้ม
ทำให้คุณตอนนี้ได้ไปในเกมนี้สามหัวใจ
ทำให้เสมอกันครับดังนั้นคุณทั้งสองเชิญเข้าเกมช่างใจ

ในรอบนี้จะมีหัวใจอยู่หนึ่งดวงโดยที่ทั้งสองคู่จะได้ลองจับ
และต้องถ่ายว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่
คู่ไหนทายน้ำหนักได้ใกล้เคียงที่สุดจะเป็นฝ่ายชนะผ่านเข้าไปชิงเงินล้านครับ
เกมชั่งใจของเรากติกาง่ายนิดเดียวครับ
ผมจะให้พวกคุณเนี่ยทายว่าหัวใจเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่
ผมให้คุณจับด้วยอะครอบครัวคุณก่อนเลย
ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายต่างก็ลองจับและปรึกษากัน เพื่อจะเดาน้ำหนักของหัวใจกันละครับ
หมดเวลาครับตัดสินใจใส่เข้าไปจะศูนย์จุดอะไรก็ได้หรือว่าจะหนึ่งจุดอะไรก็ได้
ผมต้องการแค่นี้ครับ ผมบอกเลยว่าผมต้องการแค่นี้
พร้อมนะคุณหนึ่งสองสามหันออกครับ

ขีด คิดเหมือนกันเลยอะประมาณเนี้ยอยู่
อันนี้ ศูนย์จุดแปดศูนย์ นะฮะ

น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดเจ็ดขีดเจ็ดขีดแปดขีดประมาณเนี้ย
ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันเกินกว่า ศูนย์จุดเก้า ขึ้นไปคุณได้
ถ้าต่ำกว่า ศูนย์จุดแปด ลงมาคุณได้

คุณวิลลี่

เข้าไปรอบแจ็คพอต

วันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับคุณเอ๋คุณอ้ำครับขอบคุณครับ
ครัวเห็นเมียลูกมีความสุขก็รู้สึกมีความสุขแล้ว